ทำด้วยความใส่ใจไง ขนมตาลนะ ต้องอร่อยหวานแน่นอนเลย
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
ช่วงนี้ลูกตาลออกเยอะก็เลยจะต้องเอามาคันเอาน้ำเอาเนื้อมาเนี่ย
มาใส่แป้งแล้วหลังจากนั้นก็นึ่งด้านหลังเนี่ยเห็นไหมเดือดปุดปุดปุด
และเตรียมขายแต่ว่าฝนน่ะ ฝนจะมาไล่ไหมล่ะอุตส่าห์ตั้งขายอยู่ริมทางแบบเนี้ย
ถ้ามาแล้วก็โอ้โหขายไม่หมดเจ๊งเจ๊งเจ๊งกันพอดี
ดูเรื่องของฝนกันหน่อยนะคะตีห้าห้าสิบนาทีตอนนี้
มีฝนมาแล้วนะคะที่ภาคอีสานตอนบนค่ะเลยหนองคายอุดรธานีสกลนคร
และเป็นฝนหนักด้วยนะสีแดงเข้มขนาดนั้นนะคะ
แหมใครที่เป็นแฟนข่าวของเรานะคะและอยู่ในพื้นที่อีสานตอนบน
ไลน์มาบอกเลยนะว่าฝนเยอะฝนหนักแค่ไหน
ทีนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในประเทศไทยตอนนี้มีสองตัวนะคะ
มมรสุมฝนประจำฤดูกลับมามีกำลังแรงอีกแล้ว
ทำให้ช่วงนี้ค่ะจะมีฝนกลับเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทย
และนอกจากนี้บวกกับอีกหนึ่งตัวนะคะก็คือร่องฝนที่พาดผ่านทางตอนบนของประเทศไทย
วันนี้ฝนตกทั่วไทยหนักเบาแตกต่างกันไป ฝนอืมตอนเช้ามีภาคอีสานตอนบนใช่ไหม
หลังจากนั้นค่ะฝนเริ่มก่อตัวในพื้นที่ทะเลอันดามันและอ่าวไทย
ยกพลขึ้นบกช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะคะฝนโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้
ภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ตกตั้งแต่ประมาณบ่ายสองลากยาวไปจนถึงช่วงบ่ายสี่โมงบ่ายห้าโมง
คนกำลังเลิกงานเลยอะเตรียมวางแผนการเดินทางและเตรียมรับมือรถติด
รวมทั้งน้ำท่วมขังด้วยนะคะคลื่นช่วงนี้ยังไม่ลดเลย
โดยเฉพาะพื้นที่อันดามันตรงนี้นะคะโอ้ยสูงอะไรขนาดนั้นล่ะ
สูงได้มากกว่าสามเมตรนะคะช่วงนี้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งส่วนนักท่องเที่ยวก็อย่าเพิ่งไปนะ
อย่าเพิ่งออกไปเดินเรือหาปลาอะไรต่างอย่าเพิ่งเลยนะคะ
อืมความร้อนวันนี้เห็นว่าบอกว่ามีฝนช่วงบ่าย
ก็ตอนเช้าไงคะแดดแสบผิวขนาดนี้
ใครที่จะตากผ้าล้างรถล้างเสร็จแล้ว
อย่าเพลินนะเก็บด้วยเพราะตอนบ่ายมีฝนค่ะ
ใครที่เดินทางไปท่องเที่ยวช่วงนี้มักจะเลือกไปท่องเที่ยวที่เป็นน้ำตก
ที่เป็นภูเขาเพราะว่าฤดูฝนเนี่ยน้ำจะเยอะ